คุณผู้ชมครับในวันนี้อธิบดีกรมการค้าภายในได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมแล้ว
หลังจากผลการสอบข้อได้จริงเรื่องของการจำหน่ายหน้ากากอนามัยออกมาแล้ว
พบว่ามีความบกพร่องแต่ถือว่าไม่ถึงขั้นกับผิดวินัยร้ายแรงครับ
แล้วก็มีการขอบคุณท่านนายกด้วยที่ให้กลับไปทำหน้าที่ในตำแหน่งเดิม
ติดตามจากรายงานครับ นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในกลับเข้าทำงานที่กระทรวงพาณิชย์หลังได้กลับคืนตำแหน่งเดิม
หลังถูกสั่งให้มาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบเรื่องการกักตุนหน้ากากและการจำหน่ายหน้ากากอนามัย
จนในที่สุดผลตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่ถึงขั้นเป็นความผิดทางวินัย

โดยมีนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจ
พร้อมกับข้าราชการกรมการค้าภายใน
ติดตามให้กำลังใจพร้อมมอบดอกไม้ต้อนรับ
ความรู้สึกยินดีแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านรองท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง
ที่ได้ให้ความเมตตาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผมนะครับ
แล้วก็การที่ท่านได้ให้ผมกลับมาปฏิบัติงานที่เดิมเนี่ยนะครับ
ก็ได้ผ่านการตรวจสอบได้ผ่านการหาข้อเท็จจริงมาครบถ้วนแล้ว

ส่วนประเด็นความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐที่มีออกมาอยู่
ทั้งนายอุตมะสาวนายนนายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
เตรียมตั้งพรรคใหม่ชื่อพรรคสร้างไทย
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงเป็นการปล่อยข่าว
ทุกคนยังทำงานอย่างเต็มที่กับพักและรัฐบาล
เพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและเป็นแก่นำในฝั่งกลุ่มสามมิตร
ที่วันนี้ไปแจกหน้ากากผ้าและถุงยางชีพกว่า ห้าร้อย ชุด
ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ปฏิเสธตอบคำถามทางการเมืองโดยได้แต่ยิ้ม
เมื่อถูกถามว่าเห็นรายงานข่าวตั้งพรรคใหม่
ของกลุ่มนายสมคิดแล้วหรือยัง
ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ตรวจความพร้อมการใช้ห้องประชุมสุริยัน
ก่อนเตรียมการประชุมสภาสมัยสามัญ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

พร้อมตรวจดูมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า

ที่นั่งของสอสอในระหว่างการประชุม
ปิดท้ายที่ข่าวเศร้าของครอบครัวโตวิจักรชัยกุล
เมื่อนายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุล

และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เสียชีวิตแล้วในวัยหกสิบเจ็ดปี

หลังเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งตับ

ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุกสองปีนายสุรพงศ์
คดีออกหนังสือเดินทางให้กับนายทักษิณชินวัตร

ซึ่งช่วงเวลานั้นนายสุรพงศ์ได้เดินทางมาศาล
พร้อมกับมีอาการป่วยหนัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน